คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาฮะ

เพราะว่ารถใหญ่สองคัน
รถ ขยะรถบรรทุกขยะเนี่ยคุณ
รถเก็บขยะสองคันชนกันฮะ
คันสีเขียวกับคันสีเหลือง
คาดว่ามีคนขับสักคันหนึ่งแหละหลับใน
คุณผู้ชมฮะนี่ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนอ่อนนุษย์นะครับ
ขาเข้าช่วงปากซอย แปดสิบสี่ แขวงเขตประเวทกรุงเทพมหานครนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถขยะสองคันนี้นะฮะ
คันแรกเป็นรถบรรทุกขยะกอทมสีเหลือง
ทะเบียน ห้าสามแปดเก้าหนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ส่วนอีกคันเป็นรถขยะกอทมสีเขียว
ทะเบียน หกห้าเจ็ดสองสองสี่ กทมสภาพพลิกคว่ำตะแคงนะครับ
กีดขวางช่องทางซ้ายแล้วก็ช่องทางกลางถนน
ในที่เกิดเหตุพบพนักงานเก็บขยะกอทมคุณ
จากทั้งสองคันเลยนะได้รับบาดเจ็บสี่คน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสินแพทย์ศรีนครินทร์ครับ
ทีนี้ทางด้านตำรวจเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ตำรวจสนประเวทก็บอกว่าสันนิษฐานเบื้องต้น
คาดว่าคนขับรถขยะคันสีเหลืองน่าจะหลับใน
ทำให้ขับไปพุ่งชนกับรถขยะสีเขียว
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายนะครับ
ส่วนลักษณะการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ต้องสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง
สรุปสาเหตุต่อไปแล้วก็ต้องดูนะ
ว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพอะไรได้บ้างนะครับ

ขณะที่พนักงานทำเก็บขยะเขาทำงานกันอยู่นะ